เหตุการณ์นี้เป็นเหตุสลดจริงคุณผู้ชม พ่อข่มขืนลูก
แล้วก็เป็นลูกสาวแท้นะคะข่มขืนลูกสาวแท้ของตัวเองถึงสองคนอะ
คนหนึ่งอายุสิบสองคนหนึ่งอายุสิบสาม ค่ะ
และลูกสาวบอกยายว่าก็พ่อเปิดวีดีโอโป๊ให้ดู
เปิดคลิปโป๊ให้ดูก่อนแล้วพ่อก็ล่วงละเมิดทางเพศ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาค่ะชาวบ้านช่วยกันจับตัวพ่อรายนี้ค่ะ
ที่ซอยประชาชื่นนนทบุรีสี่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแล้วก็แจ้งตำรวจสภ.รัตนาธิเบศให้มาจับนะคะ
ตอนที่ตำรวจไปถึงสภาพพ่อก็เลยอย่างที่เห็นอะ
ต้องเซ็นเซอร์หน้านิดนึงคือหน้าเนี่ยปูดบวมเต็มไปหมดอะ
เพราะว่าถูกชาวบ้านเขาโมโหอะรุมจับก็เละอะค่ะเละเลย
ชาวบ้านที่ช่วยกันจับเล่าให้ฟังนะคะว่าพ่อคนนี้
ชื่อในเอกนามสมมุตินะคะอายุสามสิบ
ล่อลวงลูกสาวแท้ไปล่วงละเมิดทางเพศ
แล้วลูกสาวแท้ทั้งสองคนเขาหนีกลับมาแล้วมาบอกยายที่บ้าน
แต่ตัวพ่อเนี่ยกลับมาบ้านโดยไม่รู้ว่ายายรู้เรื่องแล้วจากลูกสาวก็เลยเดินกลับมาที่บ้านแบบ

ชาวบ้านเขารู้เขาก็เลยช่วยกันจับตัวแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
คุณยายของเด็กเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
คุณยายอายุหกสิบห้าแล้ว
คุณยายเนี่ยมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงเด็ก
ก่อนหน้านี้ก็เลี้ยงดูแม่ของเด็กผู้หญิงทั้งสองคนนี้มาก่อนนะคะ
เหมือนลูกสาวแท้จนโตเป็นสาวแม่ก็ไปอยู่กินกับนายเอกคนนี้แหละ
มีลูกด้วยกันห้าคนแต่เลิกรากันไป แล้วก็พาลูกสาวสองคนนี้กลับมาให้ยายเลี้ยงต่อ
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเลี้ยงด้วยความรักเหมือนเป็นลูกเป็นหลานแท้
เด็กสาวทั้งสองคนก็เรียกยายว่าแม่
พ่อกับแม่เนี่ยไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดูอะไรแต่เมื่อปีก่อนค่ะ
ในเอกพ่อของเด็กอยู่ดีก็มาที่บ้านยาย
มาบอกยายว่า ขออนุญาตพาลูกสาวสองคนไปเที่ยวบ้างได้ไหม อืม
รักลูกอยากทำหน้าที่พ่อที่ดีบ้าง
ยายก็เห็นว่าก็พ่อแท้นะคือพ่อแท้เลย
ก็คิดว่าถ้าพ่อมารับลูกไปเที่ยวบ้างลูกก็น่าจะมีความสุขดี
ก็เลยอนุญาตให้ไป ตอนแรกก็ไม่มีอะไรผิดปกติค่ะ
แต่ยายบอกว่าเริ่มสังเกตเห็นว่าเด็กหญิงอายุสิบปีเริ่มไม่ร่าเริง
สองเดือนก่อนมีเลือดออกจากอวัยวะเพศ
ยายนึกว่าหลานมีประจำเดือน ยายบอกว่าจนล่าสุดเนี่ยค่ะ ค่ะ
เมื่อวานนี้สิบโมงเช้าพ่อก็มาที่บ้านอีกรอบหนึ่ง
เหมือนเดิมบอกว่าขอพาลูกสาวสองคนไปเที่ยวอีกได้ไหม
ก็อนุญาตให้ไปห้าโมงเย็นลูกสาวทั้งสองคนหนีกลับมา
นั่งรถจักรยานยนต์รับจ้างหนีกลับมาบ้านมาหายายอะ
พอลงจากรถปุ๊บ ลูกสาวที่อายุสิบสามวิ่งไปหายายหน้าตาตื่นเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่าหนูหนีพ่อกลับมา
เพราะพ่อสั่งให้น้องสาวมาบอกให้ไปรอในห้องน้ำ
พ่อจะตามเข้าไปในห้องน้ำด้วย
ก่อนหน้านี้พ่อเคยให้ไปที่ห้องเช่าแล้วก็ล่วงละเมิดทางเพศมาแล้วหลายครั้ง
ยายบอกได้ยินแบบนี้โอ้โหเข่าสุดเลย
ตกใจมากกับสิ่งที่หลานสาวเล่า
พอตัวพี่สาวเล่าแบบนี้น้องสาวพูดว่าหนูก็โดนเหมือนกันค่ะยาย
พ่อจับหนูถอดเสื้อผ้า ให้ดูหนังโป๊ แล้วล่วงละเมิดทางเพศ
เขาก็เล่าให้ฟังทุกอย่างว่าโดนทำอย่างนี้ น้องเขาถามว่าโดนมากี่ครั้งแล้ว คนที่บอกว่าโดนมาหลายครั้งแล้วแต่หนูไม่กล้าบอกแม่เพราะว่าเขาบอกกับแม่ว่า
ว่าอย่างนี้จะตีแล้วก็

คือพี่น้องต่างก็ไม่รู้ว่าโดนเหมือนกัน
เพิ่งมารู้เอาวันที่มาบอกความจริงกับยายค่ะ
ด้วยว่าหนูก็โดนค่ะ ยายบอกช็อกเลยค่ะแทบเป็นลมค่ะก็เลยปรึกษาญาติพี่น้องว่าจะเอายังไงดี
แล้วจังหวะนั้นพ่อดันกลับมาไงอืม
กลับมาบ้านจะมาเอาอาหารแมวที่ลืมไว้ที่บ้านยาย
ค่ะ อืม ซึ่งพ่อไม่รู้ว่ายายรู้เรื่องแล้ว
ยายรู้เรื่องแล้วเพื่อนบ้านรู้เรื่องแล้ว ค่ะ
เขาก็เลยช่วยกันจับไงคะตำรวจไปจับอีกทีคือสะบักสะบอมอย่างที่เห็นไงคะ
คือลักษณะตอนจับคงไม่ได้ใช้มืออย่างเดียวอะค่ะ
แต่พ่อปฏิเสธนะ บอกว่าไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศลูกสาว
รับลูกสาวไปเที่ยวจริง แล้วก็เนี่ยจริงแล้วมีลูกของตัวเอง
ที่เป็นน้องของเด็กผู้หญิงทั้งสองคนนี้ไปด้วยไปด้วยกันเนี่ยมีเด็กตั้งสี่คน
ยืนยันว่าไม่ได้ล่วงละเมิดทางเพศจริง
ว่าไงไม่รู้ไปบอกเขา ไปบอกยายเขา ใช่ครับ สิบขวบ ไปบอกใคร ก็คือลูกเราอะ ลูกเราคนไหนไปบอกอายุเท่าไหร่ สิบขวบไปบอกไปบอกแม่ยายเราแม่ยายเก่าเราว่า ว่าผม เหมือน ลวนลามอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับหรือว่า ข่มขืนเงี้ย ไปลวนลามลูกอายุสิบขวบ แล้วอ่า วันนี้
หรือว่าวันไหนไม่รู้กันแล้วเราทำจริงป่ะ ตัวพ่อก็ยอมรับกับตำรวจว่าเสพยาบ้า
แต่เสพล่าสุดสัปดาห์ก่อนอ้างว่าตอนพาลูกสาวไปเที่ยว
ไม่ได้เสพยาบ้าตำรวจก็ไปตรวจนะคะ
ปรากฏว่าก็ปัสสาวะม่วงก็คุมตัวดำเนินคดี
ข้อหาเสพยาเสพติดไปก่อนเลยข้อหาหนึ่ง พันตำรวจเอกกิติศักดิ์เที่ยงกมล
ผู้กำกับสพรัฐนาธิเบศบอกว่าวันนี้ก็ส่งเด็กทั้งสองคนที่เป็นสองพี่น้อง
เป็นผู้เสียหายนี่ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกรมชลประธานปากเกร็ด
ผลการตรวจต้องรอก่อนค่ะสิบห้าวันถึงจะรู้ผลอย่างเป็นทางการ
แล้วก็ต้องให้สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำเด็กด้วยถ้าพ่อก่อเหตุจริงจริง
ก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ตอนนี้ยังดำเนินคดีข้อหาอนาจารลูกสาวไม่ได้
เพราะว่ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนตำรวจบอกนะคะก็เลยต้องดำเนินคดีข้อหาเสพยาเสพติดไปก่อนข้อหาเดียว
ผู้สื่อข่าวบอกว่าเมื่อคืนนี้ค่ะตอนกำลังสอบปากคำลูกสาวของในเอก
อีกคนนึงที่อยู่กับนายเอกอะนะคือเขามีลูกหลายคนบางส่วนอยู่กับนายเอก
ส่วนอยู่กับยายคนที่อยู่กับในเอกเนี่ยส่งข้อความมาหาเด็กผู้หญิงอายุสิบสาม
ที่อยู่กับยายที่ถูกล่วงละเมิดอะเหมือนกับบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกยายนะ
เนี่ยมันทำให้น่าคิดเลยว่าแล้วลูกสาวคนที่อยู่กับนายเอกล่ะ
โดนด้วยหรือ เปล่า โดนด้วยหรือเปล่าทีนี้บ่ายวันนี้นะคะยายบอกว่าเจ้าหน้าที่จากบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดนนทบุรี
กรมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยมาสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็ยินดีที่จะให้การช่วยเหลือนำเด็กทั้งสองคนไปพักรักษาสภาพจิตใจที่บ้านพัก
แต่ว่าเด็กทั้งสองคนยืนยันนะคะบอกว่าขออยู่กับยายไม่อยากออกไปไหน
ยายก็บอกว่าถ้าผลการตรวจออกมาพบว่านายเอกทำอนาจารย์ลูกจริง
ยายขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุดทีนี้คุณผู้ชมอาจจะงงว่า
ตกลงมีลูกทั้งหมดกี่คนยังไงกันบ้างนายเอกมีลูกกับภรรยาคนแรก
ซึ่งก็เป็นคนที่ยายเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคะมีลูกด้วยกันห้าคนค่ะ
คนที่หนึ่งถึงสามเป็นลูกสาวอายุสิบสามปีสิบสองปีแล้วก็สิบปี
ส่วนคนที่สี่และคนที่ห้าเป็นลูกชายอายุเก้าปีกับแปดปีค่ะ
ทีนี้เขาเลิกกับภรรยาคนแรกไปก็ไปอยู่กินกับภรรยาใหม่
มีลูกสาวด้วยกันอีกหนึ่งคนอายุหกปีทีนี้คนที่อยู่กับยายเนี่ย
คือคนที่หนึ่งกับคนที่สามคืออายุสิบสามกับอายุสิบปี
ส่วนคนที่สี่กับห้าที่เป็นลูกชายอยู่กับญาติที่ชุมพร
และคนที่อยู่กับนายเอกตอนนี้มีสองคนเป็นผู้หญิงทั้งคู่
ก็คือคนที่สองกับคนสุดท้องอายุสิบสองกับหกขวบ
ก็เป็นห่วงลูกสาวที่อยู่กับนายเอกด้วยไง ใช่เพราะเขาเลือกแต่ลูกสาวอยู่กับเขานะ